เกิดเหตุการณ์พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงทะเลาะกัน
แล้วตัวของพ่อเลี้ยงเนี่ยใช้มีดพกเนี่ยแทงเข้าไปที่เป้าของลูกเลี้ยงนะฮะ

ลูกเลี้ยงบาดเจ็บเขาก็เลยยื้อแย่งมีด
แล้วก็แทงสวนไปคราวนี้มีดเนี่ยปักเข้าไปที่ร่างของพ่อเลี้ยง

คนที่เป็นคนกลางก็คือทั้งเมียของพ่อเลี้ยง

เมาแล้วชอบทะเลาะเมาแล้วชอบหาเรื่อง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับประมาณช่วงตีสองครับ
นี่คือห้องเช่าในพื้นที่แก่งคอยสระบุรีนะครับ
พบศพนายวโรรัฐอายุห้าสิบสี่ปี

นอนตายอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ
โดนของมีคมเนี่ยแทงเข้าไปที่บริเวณหน้าอกข้างขวาครับ
นอกจากนี้ผู้ก่อเหตุคือนายธีรพงศ์อายุ

มีบาดแผลถูกแทงบริเวณเป้าฮะแถวอวัยวะเพศเลย
และนอนเจ็บอยู่ไม่ห่างจากร่างผู้ตาย
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลช่วยเหลือในเบื้องต้น
ตรวจสอบครับไปเจอมีดพกขนาดสามนิ้วความยาว
ตกอยู่หนึ่งเล่มเล่มนี้ฮะ

ดื่มหมดไปแล้วหนึ่งขวดอีกขวดเนี่ยเปิดฝาเอาไว้
อกจากนี้มีข้าวของกระจัดกระจายเต็มห้องเลยครับ
เหมือนกับมีการสู้รบกันมาก่อนเห็นไหมฮะ

นักข่าวของเราไปตรวจสอบห้องเช่าจุดที่เกิดเรื่อง
ก็ไปเจอเมียผู้ตายแล้วก็เป็นแม่คนเจ็บ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเพิ่งจะมาถึงที่ห้องเช่านี้พอดีเลย
ตอนนี้เครียดมากแล้วก็เปิดห้อง
พาทีมข่าวเข้าไปดูจุดที่ผัวเธอถูกลูกแทงตาย

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ผัวเนี่ยขับรถกลับมาที่ห้องเช่า
รถเนี่ยติดลมก็มาเรียกให้ลูกเลี้ยงกับเพื่อนๆไปช่วยดูไปช่วยหน่อย

สุดท้ายกลับมาที่ห้องเช่าก็มานั่งดื่มกัน

ลูกชายเองก็ดื่มอยู่ข้างที่นอนแล้วก็เปิดเพลงฟังไปด้วย
เห็นไหมฮะจะมีผ้าปูปูนอนอยู่เขาก็ดื่มกันตรงจุดนั้น
ทีนี้พอผัวฉันเมาเนี่ยเริ่มพูดจาตัดเพาะชีวิตตัวเอง
บ่นเหมือนบ่นตัดเพราะว่าเนี่ยนะชีวิตฉันไม่มีใครรักเลย

แล้วก็อ้างบอกว่าเธอเองก็ไม่รักฉันใช่ไหม

ฝ่ายชายบอกว่าเธอเองไปมีผู้ชายอื่นใช่ไหม
คือชอบหึงชอบหึงฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยบางครั้งเมาแล้วก็ทำร้ายตัวเองก็มี
พานกับคนในครอบครัวก็มีทั้งเมียแล้วก็ลูกเลี้ยงครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ย
ผัวเธอบอกว่าพูดเรื่องถังแก๊สและหัวแก๊สกับเงินหกร้อย
ที่เติมน้ำมันเพื่อจะขับรถไปรับลูกเลี้ยง
เหมือนกับมีการทวงเงินทวงบุญคุณบอกว่าอยากได้คืน
โดยทางด้านของฝ่ายพ่อเลี้ยงเนี่ยบอกว่า
ที่เอาเงินไปหกร้อยยังไม่คืนเลยนี่นะ
อยากได้คืนเอามาคืนด้วยนะ แล้วก็ทะเลาะกัน อุ๊ยค่ะ
ช่วงที่ทะเลาะเธอพยายามห้ามแล้วนะครับแต่ห้ามไม่ได้
สุดท้ายครับพ่อเลี้ยงเอามีดพกแทงเข้าไป
เป้าของลูกเลี้ยงแผลเกิดที่อวัยวะเพศ
ลูกเลี้ยงก็ยื้อแย่งมีดแล้วก็แทงสวนกลับไปฮะ
ปักเข้าไปบริเวณหน้าอกข้างขวาถึงแก่ความตายครับ
ถังแก๊สกับเงินหกร้อยเนี่ยถังแก๊สมันอยู่บ้านแม่

แล้วก็หัวแก๊สสองหัวก็อยู่บ้านแม่เขาอยากได้
แค่นั้นแหละเรื่องเรื่องมันมีแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว

จ้ะจ้ะมันอยู่นู่นมันเป็นสิบปีแล้ว

เงินหกร้อยนี่คือเงินค่าน้ำมันรถไปรับลูกชายมา
แค่นั้นแหละสามีว่ายังไม่ให้

ใช่ก็เถียงกันไปก็เถียงกันมา
ห้าม ก็มันก็เหวี่ยงบนที่นอน

คือเธอเนี่ยเป็นคนกลางนะฮะ

ถ้าจะว่ากันฉันทนพฤติกรรมของ

มานานแล้ว ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรมากนี่นะฮะ หลังจากนั้นครับ
เมียของผู้ตายก็ติดต่อไปที่ญาติของฝ่ายผู้ตายฮะที่ฉะ
เชิงเซาแล้วก็รอตกลงกันเรื่องเกี่ยวกับการรับศพไปประกอบพิธี
ทางศาสนาก็เห็นว่าเตรียมที่จะนำร่างกลับไปที่บ้านเกิด
ส่วนตัวของเธอบอกว่าหลังจากนี้ก็คงจะย้ายออกจากห้อง
เช่าแล้วล่ะ คุณระวีการนักข่าวของเราได้ข้อมูลจากชาวบ้าน
ในพื้นที่ว่าพ่อเลี้ยงก็คือคนที่ถูกแทงตายเนี่ยนะครับเพิ่ง
จะมาขอเช่าห้องอยู่ได้ไม่ถึงเดือนเองนะครับหลังจากได้
งานรับเหมาก่อสร้างแถวนั้นแหละ และที่ผ่านมาอันนี้ชาว
บ้านเล่าผู้ตายชอบดื่มเหล้ากับเพื่อนคนงานด้วยกันแต่ไม่
เคยสร้างปัญหาให้กับใคร จนกระทั่งไปรับเมียรับลูกเลี้ยง
อยู่ด้วยกันไม่ถึงอาทิตย์ ได้ยินเสียงทะเลาะกันผัวเมีย
ทะเลาะกันบ่อยเกือบทุกวันเลยอันนี้ชาวบ้านบอก แล้วพอลูก
เลี้ยงมาอยู่ด้วยประมาณสักสามวันอุ้ยเสียงทะเลาะมันดัง
ขึ้นแล้วทะเลาะหนักขึ้นจนกระทั่งเกิดเรื่องเศร้าขึ้นครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้วงจรปิดก่อนเกิดเหตุเดี๋ยวลองดูภาพ
วงจรปิดนะฮะสามคนเนี่ยทะเลาะกันเสียงดังสนั่นเลยเหมือนกับ
มีการท้าทายกันด้วยนะครับลองฟังฮะ
เหมือนมีการท้าทายกันมีการถามกันว่าติดเท่าไหร่เหมือนน่าจะ
เป็นเรื่องการติดเงินน่ะหลังจากนั้นก็มีเสียงโอ๊ย ไม่เสียง
คนเจ็บก็เสียงคนตายนี่แหละครับเผลออาจจะเป็นเสียงทั้งสอง
ฝั่งก็ได้เพราะตอนแรกลูกเลี้ยงถูกแทงก่อนโดนเป้าโอ๊ยหลัง
จากนั้นยื้อแย่งมีดแล้วแทงสวนกลับไป พ่ออาจจะร้องและสุด
ท้ายก็ถึงแก่ความตายนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันนี้เป็น
ภาพวงจรปิดหลักฐานที่ตำรวจเนี่ยเก็บรวบรวมข้อมูลเราได้
คุยกับเจ้าของห้องเช่าก็ยืนยันว่าตลอดช่วงสามวันที่ลูก
เลี้ยงมาอาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงเนี่ยนะครับเขาทะเลาะกัน
เสียงดังจริงแต่ก็ไม่คิดนะว่าจะถึงขั้นว่าแทงกันตาย

สองวันสามวันก็ไปรับเมียมา
รับเมียมาอยู่ก็ปกติไม่ทะเลาะไม่เห็นทะเลาะกับเมียไม่เห็นอะไรฮะ แล้วก็
ใช่ มาก็มาอยู่ได้สามพันก็มีปัญหากันทุกวัน
เสียงทะเลาะใช่ครับ สองทุ่ม ใช่ ทะเลาะกันในห้องเดี๋ยวเปิดเพลงใส่
เดี๋ยวก็ ทั้งสามวันจนมาวันเมื่อคืนนี้ครั้งล่าสุด
ทางคดีครับทีมข่าวของเราตรวจสอบกับตำรวจโรงพักแก่งคอยนะครับ
ในพื้นที่สระบุรี บอกว่าตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของลูกเลี้ยงพบตัวเลข สองร้อยสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ